เหตุสลดใจเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะว่า

ทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องจะสีข้าว

มีชายคนหนึ่งเขากำลังสีข้าวให้กับลูกหลาน
แต่เขาไปเอาเสื้อยืดครับมาผูกปิดเอาไว้ที่บริเวณใบหน้า
เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเข้าปากเข้าจมูก
แต่เสื้อเนี่ยมันถูกสายพานดูดเข้าไป
สุดท้ายลัดคอเขาเสียชีวิตเลย
คามโรงศรีคุณผู้ชม

อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับสำหรับ
พี่น้องชาวนาเกษตรกรทุกคนเลยว่าระวังด้วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำ
นายสมศรีเหล่าพิเดชอายุห้าสิบเอ็ดปี
เขาเอาเสื้อเนี่ยมาปิดเอาไว้ที่ใบหน้านะฮะ

ระหว่างสีข้าวก็ก้มเงยก้มเงยแต่ระหว่างนั้นเนี่ยไอ้ชายเสื้อที่เขาผูกเอาไว้เนี่ย
มันถูกสายพานดูดเข้าไป เออแล้วมันเข้าไปที่แกนของสายพานแล้วเอาตัวเขาเนี่ยเข้าไปด้วยอะครับ มันติดไป
แน่นอนมันลัดคอเขาแล้วเขาก็เสียชีวิตทันทีต่อหน้าแม่ยายของเขา
คือนางล้วนศรีวาดอายุเจ็ดสิบหกปีนางล้วนบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงเครื่องสีข้าวทำงานช้าผิดปกติเอ๊ะมันทำไมมันแบบอืดอืดอืดอืดอย่างเงี้ยฮะ
ก็เลยวิ่งเข้าไปดูโอ้โหถึงกับตกใจพังงะเลย
คือเห็นศีรษะของลูกเขยติดอยู่กับเพรา นะฮะซึ่งเป็นแกนที่เอาไว้หมุนสายพาน
หน้าซีดหมดแล้วหายใจไม่ออกแล้วขาดอากาศหายใจมีรอยช้ำบริเวณคอ
ก็เลยรีบวิ่งไปปิดสวิตช์ไฟหยุดเครื่องสีข้าวแล้วก็เรียกลูกเขย
เขย่าศีรษะแต่ลูกเขยไม่ตอบแล้วครับก็เลยตะโกนบอกเพื่อนบ้าน
ให้ช่วยดึงร่างออกมาหน่อยแต่ไม่ทันลูกเขยเสียชีวิตซะก่อน

มีเอาไว้สีข้าวเปลือกกินในครอบครัว
ก็จะมีชาวบ้านคนในหมู่บ้านไปฝากสีบ้าง

หากวันไหนว่างก็จะไปช่วยสีข้าวเอารำไปให้หมูกิน

ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าลูกเขยจะมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์แบบนี้นะครับ

แล้วเนี่ยมันก็หมุนไปไหลไปแล้วคอเขาติดอยู่แบบนี้

ล้วนก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ฝากเป็นอุทาหรณ์เลย
คนที่มีเครื่องสีข้าวในครอบครัวเนี่ย
ควรใช้ความระมัดระวังอย่างประมาท
โดยเฉพาะช่วงช่วงปีใหม่เนี่ยหลายคนก็เตรียมที่จะไปสีข้าวเปลือก
เอาให้บุตรหลานเนี่ยนำกลับมาหุงมากินในกรุงเทพก็ระวังกันด้วยนะ
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทั้งหลายระวังเรื่องของอุบัติเหตุแบบนี้เอาไว้ด้วย
ถ้าจะหาอะไรไปรัดก็คือแบบเก็บชายเสื้อเก็บผ้าให้มันแบบอย่าให้มันห้อยลงมา